ช่วงเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ทางครอบครัวก็ได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
หลังจากที่ย้ายตัวมารักษากับทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลสิริราช
ก็รู้สึกโล่งใจที่น้ำตาลอยู่ในมือแพทย์ที่ดีที่สุด
แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้ผลวินิจฉัยถึงสาเหตุ
แต่ทุกคนก็ยังไม่หมดหวังค่ะ
สิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ มัน มันมันมันมีสิ่งดีๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะทั้งเรื่องการรักษาคนที่ช่วยต่างๆผู้ที่มีความสามารถในการรักษาแล้วก็คอยดูแล
ทั้งหมดอย่างดีที่สุด เราเชื่อว่า
มันเป็นแนวโน้มที่ไปในทางที่มันดีขึ้น ก็มีเรียกอะให้เขาแบบว่าเออสู้นะ ก็เรียกอยู่ตลอด
ขณะที่หมอเก่งวายโย สส พรรคอนาคตใหม่
ก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ในฐานะที่เป็นแพทย์ก็ค่อนข้างตกใจ
และกังวลกับอาการของน้องน้ำตาลเหมือนกัน
แต่ส่วนตัวก็ยังมีความหวังว่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะ
รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับว่า มันมีภาวะที่มัน มันรวดเร็วขนาดนี้นะครับก็ยังคุยกับเพื่อนแพทย์หลายๆท่านพยายามวินิจฉัยแยกโรคอยู่เหมือนกันว่าเออตกลงเป็นภาวะอะไรกันแน่นะครับในฐานะที่ ที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วกันเป็นเพื่อนน้ำตาลเนี่ยผมมองว่า ส่วนตัวผมยังมีความหวังนะ
ผมคิดว่าถ้าเราต่อสู้เต็มที่เนี่ย
ก็ ยังไม่อยากให้ทิ้งความหวังไป
อันนั้นก็เป็นเสียงนะคะของหมอเก่ง
ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะคะ

ทางทีมแพทย์โรงพยาบาลสิริราชก็จะแถลง

คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ผ่านทางบันเทิงไทยรัฐ

ให้กับครอบครัวของน้ำตาลด้วยนะคะ